กันเยอะเลยนะคะ ที่เป็นการปะทะคารมระหว่างวินมอเตอร์ไซค์กับไรเดอร์เหมือน
รายเดอร์เขาจะไปจอดรถจอดมอไซค์ริมข้างทางแล้วเขาบอกว่าอากาศมัน
ร้อนจะไปจอดหลบแดดปรากฏมีวินมอไซค์เดินมาคุยแล้วเขาก็มีลักษณะ
รายเดอร์เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปมันก็มีการโต้เถียงกันเอาจริงๆ
พี่วินมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่ได้มีการพูดจาหยาบคายหรือรุนแรงอะไรมาก
หรอกแต่เขาก็แค่งงว่าเอ๊ะแล้วทำไมมาจอดหลบแดดตรงนี้ไม่ได้แต่วินมอไซค์
ไล่ให้เขาไปจอดที่อื่นเพราะตรงนี้มันเป็นที่วินประมาณนี้
ครับ แต่ใดๆคุณผู้ชมเอาจริงๆนะไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นขาวแดงด้วยนะ
มันก็ไม่มีใครที่จะจอดได้นะดิฉันไปดูคลิปมาแล้วนะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกทีแล้วเรามีความคืบหน้าล่าสุดให้ค่ะ
ตรงนี้มันที่หลวงพี่มีสิทธิ์อะไรให้ผมไปจอดตรงนู้นตรงนี้

นี่พี่
แล้วมันมีมาหรือยังผมมาจอดแป๊บเดียว
ไม่ใช่ผมก็กำลังจะบอกคุณว่าเดี๋ยวมันจะมีรถเข้ามา แล้วผมมาจอดแป๊บเดียว
มันร้อน

ไม่ใช่รถผมไม่ต้องใช้สถานที่อะ แล้วพี่รถพี่มาหรือยัง

มันเป็นจุดที่พี่วินเขาจะมาต่อแถวกันเพื่อรอรับผู้โดยสารอย่างนี้เหรอ?

แล้วรายเดอร์บอกว่ามันร้อนคือก็มาจอดหลบแป๊บนึง
พอมาจอดปุ๊บพี่วินเดินออกมาเลยแล้วบอกว่าย้ายให้ไปจอดที่อื่น แต่ เออ
ได้ได้คุณผู้ชมดูสิเออมันขาวแดงปะขาวแดงขาวแดง

มันเป็นวินเขาหรือยังไงฮะ
ไม่รู้เนี่ยแล้วเดี๋ยวทีนี้เราไปตามความคืบหน้ามาให้
เพราะเมื่อวานได้แชร์กันเยอะเลยคลิปนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนพระรามหกคุณผู้ชมเห็นแล้วแหละว่าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ
ให้ไปจอดที่อื่นเกะกะขวางทางรถเข้าออก

ทีมข่าวลงพื้นที่ค่ะปรากฏว่าวินตรงนี้เขามีการตั้งกลวยไว้ด้วยนะ
สำหรับจอดมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เราไปเจอกับพี่วินเบอร์ห้าเอ๊ะหรือเขาได้รับการอนุญาตแบบพิเศษหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ไม่รู้นะไม่สิ
ไม่รู้นะ อันนี้ดิฉันแบบตั้งข้อสงสัยเฉยๆ

ใช่ไหมคือพี่วินเนี่ยเบอร์ห้าเขาเล่าแบบนี้บอกว่า
พี่วินคนนี้ชื่อนายเอกวัฒน์นะคะคงทอง
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ย

เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนไปหาเรื่องรายเดอร์ก่อนเขาเห็นคลิปออกมาแล้ว
แค่บอกรายเดอร์ว่าให้จอดเลยไปอีกหน่อยได้ไหม
หรือจุดอื่นที่มันไม่ใช่ที่จอดตรงนี้เพราะวินเขาจอดกันตรงนี้
แล้วพี่เอกวัตรเขาก็เลยบอกว่า
แต่รายเดอร์คนนั้นอยู่ดีก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
และที่สำคัญเขาบอกว่ารายเดอร์คนนี้เอาจริงก็เป็นคนขี่วินด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่ใกล้
เขาบอกว่าเอาจริงก็ไม่อยากมีปัญหาต่อกันละกัน
เลยอยากจะให้จบแค่นี้แล้วก็ยอมให้
สุดท้ายก็เลยให้รายเดอร์จอดไปแยกย้ายกันไป
แต่ไม่ได้คิดว่าทำไมรายเดอร์คนนี้ต้องเอาคลิปที่ถ่าย
เขาก็บอกก็ไม่อยากจะติดใจอะไรเพราะไม่อยากมีเรื่องอะนะคะ

แต่อย่างที่บอกคนไปตั้งคำถามสงสัยเยอะคุณในเม้นต์

แล้วสรุปพี่ วิน จอดได้หรือเปล่า ขาวแดงจอดได้เออ

ให้สามารถ ตั้งวินได้หรือ เปล่า ผ่อนผันเออ

เขามีป้ายติดชัดเจนว่าเป็นวินอะไรอยู่ตรงไหน

เอาฝากเจ้าของพื้นที่ชี้แจงหน่อยแล้วกันนะ

สามารถที่จะให้เขาตั้งเป็นวินได้อะไรยังไงก็ว่ากันไป